คุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้เรามาเริ่มติดตามที่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับพา
รถนั้นไม่ชินทางครับติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆ กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถเก๋งสีขาวหลุดโค้งพุ่งชนหน้าร้านอู่ซ่อมรถในพื้นที่หมู่เก้าตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีก่อนจะเสียหลักพลิกตะแคงแล้วมีประกายไฟออกมาเคราะห์ดีที่เจ้าของอู่ใช้ถังเคมีฉีดดับได้ทัน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก ส่วนรถเก๋งพังยับเยิน หน้าอู่ซ่อมรถได้รับความเสียหาย
นายสุดใจสงวนใจอายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของอู่ซ่อมรถระบุว่าขณะเกิดเหตุกำลังนอนพักอยู่ในร้าน จู่ๆได้ยินเสียงรถชนหน้าอู่เสียงดังสนั่น
เมื่อลงมาดูก็พบคนขับได้รับบาดเจ็บไม่มากนักคลานออกมานอกรถจึงรีบเข้าช่วยเหลือ
เปิดพอเปิดประตูมามัน เปิดมาก็เห็นรถมันมากองอยู่ตรงเนี้ย
แล้วคนเจ็บก็ลงมานั่งมานั่งอยู่กับพื้น คนเจ็บ
ลงมานั่งอยู่กับพื้นแล้วก็ตะโกนบอกพี่ดับไฟดับไฟให้หน่อยช่วยดับไฟที

เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนขับอาจไม่ชินเส้นทางจึงฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้เพิ่มความระมัดระวัง
เพราะเป็นทางโค้งปราบเซียน และมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ที่ผ่านมามีผู้สังเวยชีวิตให้กับโค้งแห่งนี้แล้วถึง ห้า ศพ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะขนสินค้าพุ่งชนท้ายรถบรรทุกที่กำลังชะลอเพื่อเลี้ยวขวาทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคง
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นริมถนนในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีทำให้มีกลุ่มควันออกมาจากตัวรถกระบะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นำถังดับเพลิงมาฉีดดับไฟได้ทัน ภายในรถพบผู้บาดเจ็บสองคน กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่จังหวัดสระบุรีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถบรรทุกขับมาด้วยความเร็ว พุ่งชนรถกระบะเต็มแรงกลางสี่แยกหนองจาน
ถนนสายสระบุรีเพชรบูรณ์หล่มสัก มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองสระบุรีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้คนขับรถกระบะ ได้รับบาดเจ็บติดภายใน กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือ นำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่จังหวัดระยองเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้และเสาไฟส่องสว่าง
ปากทางเข้าวัดศรีวโนภาษตะบนแกลงอำเภอเมืองระยองทำให้มีผู้บาดเจ็บเจ็ดคน
กู้ภัยทยอยนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนจะมีผู้เสียชีวิตสองศพ
ก่อนเกิดเหตุทั้งหมดเพิ่งกลับจากเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีและกำลังกลับบ้านที่เมืองพัทยา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักตกร่องกลางถนนแล้วพลิกคว่ำหลายตลบก่อนจะชนต้นไม้และเสาไฟส่องสว่างอย่างจัง